ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขของพี่น้องชาวมุสลิม

ได้พบปะญาติพี่น้องไปท่องเที่ยว
ผู้ใหญ่เขาก็จะให้เงินเด็กกันวันนี้

ครับพอจะมีสักหน่อยไหมครับ?

ไปที่ของแม่ค้าทำเขาเรียกว่า

รวมกลุ่มจิตอาสาบอกว่า

ก็เลยทำเต้านมเทียมขึ้น
ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าราคาเต้านมเทียมเนี่ยแพงมากนะครับ
นี่แหละครับนางสาวฉัดธิดาบุญบันเทิงนะครับคุณแอป
เจ้าของร้านจำหน่ายอุปกรณ์ถักไหมพรมเล่าว่า
ปกติที่ร้านจะทำหมวกไหมพรมให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง

แต่พอมีลูกค้านำคลิปวิธีถักเต้านมเทียมของประเทศเยอรมัน
มาขอให้ทางร้านสอนและนำกลับไปใช้
ปรากฏว่าใช้ดีมากครับผม
ต้นทุนในการทำก็ยังถูกกว่าเต้านมแบบผ้า
เต้านมเทียมที่มีขายตามท้องตลาด
เธอจึงเริ่มโพสต์แจกเต้านมเทียม
ทำให้มีคนเข้ามาขอเป็นจำนวนมากครับ
ปัจจุบันเธอได้ส่งมอบเต้านมเทียมให้กับผู้ป่วยทั่วประเทศแล้วนะครับ

ต่อมาเพจแหม่มโพดำก็เพจแหม่มโพดำก็ได้แชร์เรื่องราว
ทำให้มีคนร่วมสมทบทุนและส่งอุปกรณ์ในการทำเต้านมเทียม

ซึ่งล่าสุดก็เดินทางมาแจกเต้านมเทียมที่ทำจากไหมพรม
จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คู่ให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาล

ชื่อโครงการว่าส่งต่อกำลังใจ

ที่เป็นโครงการที่เราทำที่ร้านนะคะ
อยากบอกให้เขาสู้เป็นกำลังใจให้เขา

มันเป็นยาที่แบบดีที่สุด

วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะไปที่ โรงพยาบาลชลบุรีมะเร็งชลบุรี

สุภาอัตกรผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลรัชธานี
ก็บอกว่าสำหรับเต้านมเทียมที่นำมาบริจาค
สามารถช่วยให้ผู้ป่วยมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
และต้องขอขอบคุณจิตอาสาทุกท่าน
ที่ช่วยกันทำเต้านมเทียมให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมครับ
ถ้ามะเร็งเต้านมฮะถ้ามันเป็นก้อนโตฮะมันต้องตัดออก
แต่ถ้าเป็นก้อนเล็กมันก็โชคดีคือรักษาโดยที่เก็บเต้านมไว้ได้
คราวนี้ปัญหาคือคนไทยเรานะ
ผมคิดว่าส่วนใหญ่ยังยังก้อนค่อนข้างจะโตนะมาหาหมอ ก็ต้องตัดเต้านมออก
อันนี้เรื่องเต้านมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงใช่ไหมฮะ
ถ้าถูกตัดไปผมว่ามันก็คงจะมี ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
ที่ขาดอวัยวะที่สำคัญไป อันนี้ช่วยได้ครับ
ก็ถ้าใส่เข้าไปนะแล้วก็ใส่เสื้อทับเสื้อในทับไปใส่เสื้อทับไป
อันนี้ ผมว่าแทบจะไม่ดูไม่ออกเลยว่าตัดเต้านมไป
หากใครที่อยากได้เต้านมเทียมก็สามารถแจ้งชื่อที่อยู่
และไซส์ที่ต้องการมาทางเพจร้านไม้วิเศษหรือเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณแอฟนะครับ
ตามที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ

ซึ่งคุณแอฟตั้งใจจะทำเต้านมเทียมไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม
แต่หลังจากนั้นหากใครอยากได้เธอก็จะทำส่งให้เรื่อยครับผม

เป็นกลุ่มจิตอาสาที่บอกว่านี่คือสุดยอดจริงนะครับ